มีการแจ้งปรับเปลี่ยนโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกครับ
ตั้งแต่ลีกหนึ่งถึงลีกสามที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบธันวาคม
ไปเป็นวันศุกร์ที่ อ่า สิบแปด
แล้วก็เสาร์ที่สิบเก้าธันวาคมเนื่องจากว่ามีการเลือกตั้ง
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็นายกอบจนั่นแหละครับ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่ขัดต่อกฎหมายเลือกตั้ง
แล้วก็ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการจัดเลือกตั้งด้วย
คู่ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับไปแข่งวันศุกร์ที่สิบแปดธันวาคม
ก็มีราชบุรีเจอกับ บี จี พีทีประจวบเจอกับบุรีรัมย์สุโขทัยพบกับชลบุรี
แล้วก็วันเสาร์ที่สิบเก้าธันวาคมนะครับมีระยองพบกับแบงคอก
แล้วก็คู่แข่งขันไทยลีกสองและสามที่เดิมทีจะแข่งขันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบธันวาคม
จะเปลี่ยนให้ไปแข่งวันเสาร์ที่สิบเก้าธันวาคมทั้งหมด
ส่วนเย็นนี้ครับคู่กลางสัปดาห์เลื่อนมาแข่งนะครับ
เวลาหกโมงเย็นสุโขทัยอันดับเจ็ดของตารางจะพบกับเชียงรายยูเนเต็ดรองจ่าฝูง
ก็เลยต้องแข่งขันโปรแกรมในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องหายไปประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากกลับมาที่ประเทศไทยก็ต้องกักตัวด้วยครับ